เป็นคลิปเสียงที่โซเชียลเขามีการแชร์ต้องเตือนสุภาพสตรี
เตือนน้องผู้หญิงที่ชอบไปเที่ยวกลางคืน
เมาได้เมาไม่ขับแต่ถ้าจะเมาต้องมีสติพอสมควร

แท็กซี่ชวนคุยไปคุยมาขอหอมแก้ม

นั่นสิฮะคุณผู้ชมไปดูภาพเลยครับ
หนู อะไรนะ ของใครของมันเริ่มเป็นคน
นี่แหละฮะอาราม
แท็กซี่ก็คงจะตะล่อมตะล่อมคุยไป
เผื่อจะสบโอกาสเผื่อจะเข้าล็อกเข้าท่ากันไป

คลิปนี้อาจจะมืดหน่อยนะเพราะว่าเป็นเวลากลางคืน
แล้วก็น้องไม่กล้าที่จะยกโทรศัพท์มาถ่ายตรงคุณทัศนาย

ถ่ายที่พื้นก็เลยไม่ได้เห็นเนี่ยนะคะแต่ว่าเอาล่ะคลิปเสียงเนี่ยชัดเจน

ถูกต้องนะฮะชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์คลิปเสียงนี้เพราะว่า
อะมีทะเบียนด้วยคุณผู้ชมแท็กซี่คันนี้ทะเบียนท้อทหารหอหีบสองห้าสองสี่ฮะ
ผู้โดยสารสาวเห็นท่าไม่ปลอดภัยเธอก็ยังมีสติพอสมควรนะ
โทรศัพท์มาแอบถ่ายคลิปที่เสียงที่คุยกันเอาไว้
แท็กซี่ชวนคุยชวนรู้จักก่อนจะขอหอมแก้มอยากหอมต่าง
ไปเที่ยวต่อด้วยไปทะเลด้วยนะอยากจะชวนไปทะเล
และระหว่างทางก็คุยกันไปสุดท้ายเธอก็อัดคลิปเอาไว้ให้แบบนี้แหละ

ซี่มหาภัยย้ำทะเบียนกันอีกครั้งหนึ่ง
คุณทัศนัยททหารหอหีบ
ระวังกันด้วยระวังกันด้วยนะคะ
เอาล่ะแต่ว่าเรื่องดังกล่าวที่เกิดขึ้น
การขนส่งทางบกเดี๋ยวต้องตรวจสอบด้วยนะคะ
ถามว่ามีความผิดไหมการกระทำของแท็กซี่ลักษณะแบบนี้เนี่ย

เข้าข่ายฝ่าฝืนพระราชบัญญัติรถยนต์ปีพุทธศักราช สองพันห้า
ฐานแสดงกริยาวาจาไม่สุภาพ
มีอัตราเทียบปรับสูงสุด หนึ่งพัน บาท
ขณะที่โลกโซเชียลแน่นอนนะคะ
พอเห็นลักษณะอาการแบบนี้เขาก็แชร์กัน
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์เพื่อที่จะต้องการเตือนภัย
แล้วตั้งคำถามว่าอ้าวก็เมาไม่ขับ
เราอยากไปเมาไปเที่ยวสถานที่บันเทิง
ขับรถไปก็ไม่ได้เพราะว่าจะขับกลับยังไง
ถ้าขับกลับมาดื่มแอลกอฮอล์ใครจะขับกลับให้

ก็ไม่ปลอดภัยอีกแล้วเราจะยังไงดีคะ

ก็ไม่ได้ไกลบ้าน หรือนอนที่นั่นเลย
นอนที่นั่นคือบางทีเคยไปเหมือนกันนะ

แล้วนะ ไปตรวจสอบกันด้วยทางกรมขนส่งนะฮะ